คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีมาเตือนภัยนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน
จะมีฝนกลับเข้ามาตกหนักในประเทศไทยค่ะ
พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนตกหนัก
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มีฝนกลับเข้ามาตกหนักอีกครั้งนะคะ
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
โดยฝนตกในช่วงแรกจะมีลมพัดแรงค่ะ
และอาจจะมีพายุลูกเห็บตกร่วมด้วย
รวมถึงอาจเกิดภัยพิบัติที่เกิดจากฝนตกหนัก

พรุ่งนี้จะมีฝนเข้ามาตกเพิ่มในทุกพื้นที่ค่ะ
ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่รุ่มอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนตกตลอดช่วงเช่นเดียวกันนะคะ

ประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
เฉลี่ยปริมาณฝนฝั่งอันดามันเยอะกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนตกเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อาจเกิดปัญหาน้ำรอการระบาย

เผื่อเวลาการเดินทางเอาไว้กันด้วยค่ะ

วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศแอลจีเรียค่ะ
ไปดูพายุทรายที่พัดเข้าถล่มเมืองค่ะ
บางคนบอกว่าโอ้โหเหมือนกับฉากที่หลุดออกมาจาก
ภาพยนตร์วันสิ้นโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
ประเทศแอลจีเรียเนี่ยมักจะเผชิญกับพายุทราย

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ